ไปค่ะ สวัสดีค่ะ
เอามานะคะคุณผู้ชมค่ะหลายคนรอเรา
คนถามเยอะเรื่องอักษรย่ออันนี้ขอใช้พื้นที่ก่อนที่จะนำเข้าข่าวทุกข่าว

คุณแม่คุณเป็นคนอยู่ค่ะ

พระเอกกับนางเอกกินกัน
คนก็ไปบอกเป็นคริสต์หอวังหรือเปล่า

โดยส่วนตัวเนี่ยกับคริสหอวัง

หวานเจี๊ยบนะคะเขาก็โทรมาถามว่าใช่เหรอ
อย่างนั้นอย่างนี้หนูก็บอกว่าเราอ่านตามข่าว

จากมาจากแอปพลิเคชันหนึ่ง

ปรากฏว่าเกิดไปต่อยอดกันว่า

เราเอามาจากตอนนั้นในระหว่างที่อ่านจัดรายการ

นี่ก็นั่งเล่นกันเขาชอบนั่งไอเล่นไอจงไอจีเราก็เห็นทีวีภูขึ้น
ทุกคำพูดแองจี้มันก็เลยบอกคุณแม่ต้องอ่านไม่อ่านมันจะหักค่าตัวฉัน
วันนั้นพี่หนุ่มไปบอกพี่หนุ่มเป็นคนให้คุณแม่อ่าน
รู้แล้ววันนั้นมีรถเมย์พี่หนุ่ม
ใช่ เออพี่เมย์นั่งอยู่ตรงกลางพี่เมย์ ใช่ใช่ สรุปแล้วก็
คนก็เลยไปพูดว่าเป็นคริสหอวังหรือเปล่า
ซึ่งคนก็มุ่งประเด็นไปที่คริสหอวังจะไปแย่งผัวเป็นพระเอก
คนก็ไม่รู้อีกพระเอกเป็นใครที่มีครอบครัวแล้ว

กันใหญ่ตอนนี้ไอ้คริสต์อยู่ไม่เป็นสุขเลย
เราขอบอกว่าเราไม่ได้พูดถึงคริสหอวังเลยแม้แต่นิดเดียว
แล้วก็ไม่ใช่คริสต์หอวังด้วย
โดยพวกเราเองเนี่ยถ้าสมมุติเป็นข่าวที่แองจี้มโนภาพขึ้นมาเองเนี่ย

เราจะสื่อกันได้สื่อกันด้วยด้วยสัญสัญชาตญาณของการหาข่าว สัญชาติสัญชาติ หรือสัญหนูจ๋า ข่าวนี้
สัญชาติกับสันดาลมันใกล้เคียงกันมากเลยค่ะลูก
สัญชาตยานหรือสันดาล
แล้วเราก็ยังอยากรู้เหมือนกันว่าเป็นใครอันนี้จริงก็อาจ
ของพีแปดสิบโทรมาแต่เช้า

ฉันก็บอกกึ้งเดี๋ยวก่อนนะเพราะฉันไม่รับโทรศัพท์ใครเลย
เพราะโทรศัพท์ฉันเป็นคนไม่รับโทรศัพท์อยู่แล้วก็แล้ว

คราวนี้ก็เลยกึ้งถามฉันก็เลยบอกเออตัวเองก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
ใช่วันนั้นเราก็ถามกันว่าใครอยู่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
นี่ ล่าสุดยังไม่มีนะฮะ

ที่แคปมาเลย หนูก็เต็มคุณแม่
หรือว่าวันนี้แบบมีแต่คนดังโทร
หนูนึกว่าจะเป็นจะติดต่อไปพรีเซนตรงพรีเซนเตอร์เนาะ
ตายแล้วห้างดังก็มาได้งานแน่นอนเลย
น้องแองจี้บอกพี่มาคือใครหนูก็โอ้ตายแล้ว
หนูก็บอกว่าต้องถามคุณแม่มดดำข้อมูลพวกนี้คุณแม่มดดำทั้งนั้นเลย

แต่ละข่าวที่มาเนี่ยไม่ใช่แบบว่าอักษรย่อมา

บางทีมันเป็นข่าวมาจากแหล่งอื่นหลายที่ดังนั้นเรานำเสนอข่าวไปบางทีเรา ดื่มสักหน่อยคุณแม่

อะไรนะ จะได้รอหลับไม่สะดุ้งเหรอ บางเรื่อง
คุณพี่เหมียวเอาอีกแล้ว
โทรหาคุณแม่เยอะคุณแม่นอนไม่สนิทไง

ต้องห่วงค่ะฉันเป็นคนไม่ค่อยรับโทรศัพท์ใครอยู่แล้วค่ะ

สบายไหม แล้วไม่หลับเหรอ พี่มดกินทุกวัน ไม่หลับไม่กินกลางวันก็หลับ ข่าวข่าวข่าวอ่าเรื่องเสี่ยอ้วนนะคะ ที่ไปยิงน้องฟอสน้องสปาย เราเข้าข่าวที่เป็นสา

จันทร์ที่สัตหีบแล้วนะฮะตอนนี้ต้องมาติดตามการส่งมอบตัวนายปัญญายิ่งดัง
หรือว่าเสียอ้วนอายุสามสิบเก้าปีเองไม่น่าเชื่อเลยเนาะน้อยน้อยล่าสุดวันนี้

ว่าจะมีการส่งมอบตัวเสียอ้วนกลับมาดำเนินคดีจากประเทศกัมพูชานะฮะ
ตอนนี้ก็ดำเนินการตามเอกสารตามขั้นตอนภายในของกัมพูชาเขาแล้วล่ะ
ขณะที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสอง อำเภออรัญญประเทศ
พร้อมจะรับตัวเสียอ้วนก่อนจะนำกลับมากรุงเทพมหานครเพื่อจะมีการแถลงข่าว
โดยท่านผบตรรออยู่นี่นะฮะ
สำหรับเสียอ้วนเนี่ยก็เขาก็ว่าผ่านการเตรียมตัวมาอย่างดีวางแผนหลบหนี
โดยเบิกเงินสดติดตัวมา ห้าถึงเจ็ด ล้าน แล้วก็เตรียมเนี่ยโปงปืนอะไรมาเต็มรถเลยนะฮะ
จากนั้นก็พอทำการฆาตกรรมยิงเขาเสร็จก็หนีไปทาง ช่องทางธรรมชาติทางชายแดนจังหวัดสะแก้ว
แล้วก็หลบซ่อนตัวอยู่ที่คาซิโนที่ฝั่งประเทศกัมพูชาที่จังหวัดโปรเวง
แล้วก็ตากนั้นจังหวัดโปรเวงนี้ก็เลยไปที่ เลยอลันไป
เลยอรัญเข้าไปนู่นเลยอะไปตอนนี้ไปอยู่ชายแดนเวียดนามที่เขาไปเจอ ใช่ไหม อ่า โปรแวงตอนนี้ก็มีการนำตัวส่งมาเพื่อจะผลักดันออกนอกประเทศคือออกนอกประเทศกัมพูชาเขาเนี่ยผ่านมาทางอรัญญ ก็จะ จะเข้าไปถึง เวียดนาม แล้วอะ
ตอนนี้ทางตำรวจเราก็วางกำลังโอ้โหหน้าตา วางกำลังรักษาความปลอดภัยไปทุกขั้นตอน
เรามีข่าวจากเฟซบุ๊คของอีจันเขาบอกว่านายปัญญายิ่งดังหรือเสียอ้วนเนี่ย
จะสามารถส่งตัวกลับมาได้ภายในคืนนี้ สี่ทุ่มน่าจะถึงเมืองไทย
หรือไม่ก็อย่างช้าสุดก็พรุ่งนี้

ด่านตรวจคนเข้าเมืองฝั่งปอยเป็ด แล้วก็จะส่งต่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าเมืองของอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วโดยทันที
มีข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าเสียอ้วนได้ให้การเพิ่มว่าเหตุการณ์ที่ยิงเยิงอะไรเนี่ย
ก็ต้องดูกันบางทีอาจจะเครียดเพราะว่าเขาบอกว่าสภาพอิดโรยพอสมควร

เพราะพยานที่เห็นจริงก็น่าจะเป็นคนที่ยิงด้วยกัน
คนเดียวนั่นแหละคนนั้นแหละน้องบังอะน้องบัง
ถ้าใครบ้านใครอยู่แถวราชพฤกษ์บ้างหรือมีใครมีโอกาสไปทำงานแถวราชพฤกษ์บ้าง

คือก็จะมีต้นกล้วยตานีแล้วก็ต้นดอกรัก

แชร์กันก่อนวันนี้มากบอกว่าผีนั่นทัก ถูก
เอาง่ายเหมือนตอนแรกตรงศาลหน้าสารอาญารัชดาเห็นไหม

กว่าจะมีคนไปเก็บต้นไทยชุดไทยกันได้
เกี่ยงกันแทบตายเนอะไม่มีใครกล้าไปเก็บ

คือมีกรณีต้นกล้วยตานีแล้วก็ต้นดอกรักนะครับ
เกิดบริเวณเกาะกลางถนนราชพฤกษ์กรุงเทพ
ช่วงทางลงสะพานครองบางระมาท

มักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง

ตัดไปแล้วเหรอ?

ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุเนี่ย

ไม่มีต้นกล้วยตานีแล้วก็ดอกรักแล้ว

เจ้าหน้าที่มาตัดแล้วก็นำมาทิ้ง
ที่ป่าข้างทางตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา

เอาง่ายเลยเกิดขึ้นมาเอง

นำย่ามาปลูกเกาะกลางถนน
แล้วก็ตั้งแต่มีต้นกล้วยตานีมาเนี่ย

มักจะเกิดอุบัติเหตุโดยบ่อยครั้ง
โดยเฉพาะช่วงตี๓

เป็นช่วงตีสามมีทั้งคนเจ็บคนตาย

ก็เคยมาตัดต้นกล้วยตานีทิ้งไปแล้วครั้งหนึ่ง

พร้อมกับต้นดอกรักเลยคนนี้

บริเวณนี้เป็นจุดทางร่วมที่ลดลงจากสะพาน

พอดีถูกต้องแล้วก็จะเจอทาง

ทางเข้าหมู่บ้านส่วน

อยู่แล้วนะครับแต่ไม่ได้เป็นจุดอุบัติ
เหตุที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งอุบัติ
เหตุที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่มาจาก
ประเด็นเดียวเลยขับรถเร็ว เมื่อถึงทางแยก

ถรรพ์ทั้งสิ้นเขาว่าอย่างนี้

ถูกเพราะว่ามันเป็นทางลงสะพาน
แล้วตีสามคงเป็นเวลาที่ทุกคนขับรถเร็วมาก

จากการสำรวจครับเส้นทางพบว่า
จุดนี้เป็นจุดเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุอยู่แล้ว

ราชพฤกษ์นี่แว้นเยอะต้องยอมรับอย่างหนึ่ง
คุณอย่าผ่านไปตอนกลางคืนแว้นแน่นๆแว้นเยอะจริงๆไม่รู้ ไปสิปาดคอมึงไงแองจี้ ไปหน่อยสิ ไม่ไปเราสวย โอ้พี่มีหลับดีกว่าค่ะไม่ไปค่ะตีสาม แองจี้ลองไปตอนตีสามดู
เพราะฉะนั้นแถวนี้คนจะใช้รถความเร็วสูง
เมื่อถึงทางเบี่ยงที่อยู่ติดกับทางลงสะพานทันทีเนี่ย
ทำให้รถมันจะเบี่ยงออกหรือเบี่ยงทางเข้าคู่ขนาน
ก็จะเกิดอุบัติเหตุได้นะฮะรถที่มาข้างหลังช่วงนี้ก็จะขึ้นสะพานมาก็คือเหมือนขึ้นเนินอะ
ก็คือพอลงมาก็จะเจอรถที่จะเบี่ยงเข้าทางทางหลักไอ้รถสะพานก็จะเข้าทางเบี่ยง

เหมือนเมื่อก่อนตรงรัชดาเนอะเขาถึงเชื่อว่าต้นโพไม่กล้าเอาออกเพราะอะไร
คนมาเสียชีวิตกันเยอะเป็นทางโค้งพอดีมันเป็นทางโค้งพอดี
เป็นโค้งซ้อนโค้งโค้งแล้วพอเราเลยโค้งไปแล้วไม่อีกโค้งหนึ่งมันก็เลยไกล
ก็แบบกลายเป็นคนตายเยอะเนอะตรงโค้งนั้นอะ เพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ ฉันฉันก็ว่า
วิทยาศาสตร์เธอเพราะว่าเมื่อก่อนเขาแข่งรถกันไง แต่ไม่รู้ก็อาจจะมันอาจจะมาดัง อ่าใช่
ก็ไม่ได้ขับเร็ว แต่หลังนี่คือเห็นตอน

มาเก็บออกไปนะถ้าอย่างนั้นชุดไทยเต็มกลาง
เอามาแขวนไว้ไม่มีหุ่นแกเหมือนไม่มีคอไม่มีหัวน่ากลัว
นั่นแหละฉันหลอนกว่ารถจะชนก็เพราะตอนชุดไทยนี่แหละ

งูเขาอยากขึ้นทางด่วนกันแล้วนะคะ
เมื่อเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมามันไม่ใช่ตัวเล็กด้วยไงคะ
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครหงษกุลก็ได้รับแจ้ง
จากห้องวิทยุสพคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ขอกำลังสนับสนุนเลยค่ะไปจับสัตว์เลื้อยคานตัวใหญ่เลย
เจ้างูยักษ์นี้นะคะเลื้อยอยู่ในช่องทางด่วน

บริเวณหน้าบริษัทไทยบิสโตนะคะหลังจากรับแจ้งแล้วก็ประสานงาน
จัดกำลังสมาชิกพร้อมอุปกรณ์เต็มที่เลยไปที่เกิดเหตุเลยนะคะ
ที่เกิดเหตุก็เป็นช่องทางด่วนเลนส์ฝั่งซ้ายสุด
ทางด่วนได้เลยนับภาษาอะไรจากงูครอบครัวหมูป่าจะไม่ได้เหรอไปขึ้นทางด่วนตรงแจ้งวัฒนะ
หมูป่าเลย แองจี้หมูป่ามันมาได้ยังไงถ้าตอนนั้นไปขึ้น ทางด่วนอะ คน เหมือนเลี้ยงไว้ใต้ ทางด่วนเนาะแล้ว มันออกลูกออกหลานมันวิ่งขึ้นไปเล่น ทางด่วนกัน แล้วมันมาจากไหน มาเป็นครอบครัว มัน หล่นมาจากรถใครเป้า น่าจะมันขึ้น ใช่ ถูกค่ะ อ๋อ แล้วมันเดินขึ้นไปขึ้นไปเล่นเนาะอะอันนี้เจ้าหน้าที่ก็พบงูเหลือมตัวขนาดใหญ่ยาวประมาณห้าเมตรเลย ค่ะน้ำหนัก ตัวประมาณหกสิบกิโลกรัมนะคะกำลังเลื้อยหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว แม่ เจ้า
เจ้าหน้าที่ก็เลยใช้เชือกบ่วงคล้องที่ตัวงูเพื่อจับกลุ่ม
แต่ว่าจะบอกว่างูมันแรงเยอะมากเพราะตัวเนี่ยห้าเมตรเชือกก็ขาดนะคะ
ทำให้วินจักรยานยนต์รับจ้างแล้วก็ประชาชนใกล้เคียงก็ต้องมาช่วยกัน
ชุนละมุนกันเลยทีเดียวอะนะคะ พี่วินเนี่ย
ทุลักทุเลเลยล่ะพี่จ๋าก็สร้างความฮือสร้างเสียงฮือฮาให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมาก
ก่อนที่โชคดีมากสามารถจับตัวได้นะคะก็ซ้ำใส่กระสอบแล้วก็เอาไปที่จุดพัก

ใช่สิก็เดี๋ยวจะเอาปล่อยคืนกลับสู่ธรรมชาติตามปกติ

ก็แถวนั้นคงป่าเยอะ จริงดิ ไม่ไม่
หลวงหมายถึงว่าถนนวิภาวดีรังสิตก็คือตรงที่เป็นช่วงผลโยธินใช่ไหม
ฝั่งขาเข้า ป่าเยอะนะ

ไม่หรอกมันก็คงเมื่อก่อนมันก็คงจะเลื้อยของมันได้จริงอะ

ไปต่อยหน้าเขาเต็มแรงเลย
ไปตีเขาบอกว่าโทรศัพท์ทำไมสแกนหน้าไม่ได้

ชาวเน็ตไปขุดประวัติ

เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง คนด่าเขาเต็มเขาบอกว่าเขาได้รับการศึกษา

เอาละฮะกลับมากันเมื่อวานเราเชื่อว่าทุกคนเนี่ย
เมื่อวานรถเมย์ก็ได้นำเสนอข่าวนี้ไป

หมายถึงว่าร้านข้างนอกทั่วไป

คุณมีปัญหาปุ๊บมันจะมีระยะเวลาการันตีมาประมาณสักปีนึง
คุณสามารถเอาเข้าไปเปลี่ยนได้เลยเปลี่ยนเครื่องใหม่
แต่ในขณะเดียวกันคุณไม่มีไปสิทธิ์ไปแกะหลังเครื่อง

เขาก็พยายามจะอธิบายให้ให้พนักงานฟังว่า

อันนี้คือห้องสต๊อกของซึ่งเป็นห้องพนักงาน ใช่เอา
ปรากฏเขาก็จะเข้าไปปุ๊บ

ยังจะไปท้าตีท้าต่อยคนข้างหน้าอีกนะฮะ

คือกรณีโซเชียลเนี่ยแชร์หนุ่มหัวร้อนขี้โมโห

นี่ไปไปไปท้าต่อยเขาอีกนี่นี่นี่นี่ ลูกค้าคนอื่นก็คือลูกค้าคนนี้พูด กับลูกค้าคนอื่น
นซีใจเย็นเอาเลยก็ไปท้าตีท้าต่อยเขาเลยปรากฏว่าชาวเน็ตเนี่ยไปขุดค้นประวัติเลยนะฮะว่าเป็นลูกเต้าเราใคร ถูก เป็นลูกเต้าเราใครแต่เราก็โอเคอย่าไปพูดถึงพ่อเขาเลย นะ เห็นแค่คลิปอย่างเงี้ยนะ ได้ ค่ะ
เขาแบบโอเคทำงานเนี่ยแหละทำงานที่ เป็นข้าราชการท่านหนึ่งเป็นข้าราชการสูง เป็นข้าราชการ
ชาวเน็ตเนี่ยก็คือไปเช็คไปเช็ควัดเขาเคยอุบัติเหตุแล้วมีปัญหาทางสมอง
ก็เคยมีเรื่องไปทำร้ายอย่างนี้มาแล้ว คนก็เลยมองกลับไปว่าอ้าว ถูกต้อง
แล้วทำไมพ่อแม่ไม่ปล่อยให้อยู่บ้านล่ะ ซึ่งมันก็นานาจิตตังถูกต้องไหมฮะ
ของสวนเด็กน้องผู้หญิงหน้าบวมตุ๋ยเลยวะ ฮะถูกต้องไหมฮะ
พี่ต่อยเต็มผลักไปแล้วก็แบบต่อยแบบเต็มเลยอะก็ต้องบวมอะพี่
กว่าจะหายแล้วหน้าผู้หญิงอะ แล้วเขาเจออะไรอีกเขาเคยเคยมีเหตุทำร้ายร่างกายคนอื่นมาแล้ว
เคยมีเหตุทำร้ายร่างกายคนอื่นมาแล้วก่อนหน้านี้คือมันมีประวัติอยู่แล้วว่า
เขาเคยทำร้ายผู้อื่นมาหลายครั้งแล้วแล้วก็เคยมีประวัติว่าพกอาวุธในที่สาธารณะมาแล้วด้วย
อย่างที่บอกว่าความคืบหน้าล่าสุดนะฮะนายกฤษฎีพันธ์หรือน้องอาร์มคิดจิต
อายุเขาเพิ่งยี่สิบสามปีนะแล้วก็มาตามที่หมาย ตำรวจเรียกเลยล่ะ
ก็นางสาวสายใจตรีเนธอายุสามสิบปี
เจ้าของคดีก็ขอไก่เกลี่ยคดีเพื่อเกิดขึ้นทั้งสองฝ่าย

ใช้เวลาการเจรจาต่อหน้าพนักงานประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ก่อนที่นางสาวสายใจเนี่ยจะเดินทางกลับโดยบอกไม่ยินยอม
แล้วก็ไม่ให้สัมภาษณ์คือน้องคนที่โดนตบไม่ให้สัมภาษณ์เลย
ทางด้านอามกล่าวว่าตนต้องขอโทษสังคมกับสิ่งที่กระทำลงไป
เนื่องจากอารมณ์ชั่ววูบและเป็นพฤติกรรมใช้ความรุนแรงที่ไม่ถูกต้อง
ยืนยันว่าตนไม่ได้อยู่เหนือกฎหมาย
พ่อกับแม่ตนเลี้ยงตนมาเป็นอย่างดี
แต่ที่ผิดตนเองไม่ยอมเชื่อฟังท่านสักเท่าไหร่
ที่ทำลงไปเพราะควบคุมสติยังคิดไม่ได้
และที่สำคัญตัวเองป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
ต้องกินยารักษาตัวเองมาหกปีแล้ว
ตอนนี้โทรศัพท์เครื่องนั้นตนเองขายทิ้งไปแล้ว
ส่วนฝ่ายผู้เสียหายตนกราบขอโทษอยากจากใจจริง
และจะชดใช้ค่าทำขวัญให้เป็นเงินจำนวนหนึ่งเลยล่ะ
คู่กรณียังตักเตือนให้ตนมีสติมากขึ้น

สำหรับในขณะเดียวกันในเรื่องของคดีนะฮะ
หลังจากที่สายตรวจสอนอบางยี่ขันรับแจ้งเหตุ
ก็ไปเชิญคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเนี่ยมา
พนักงานสอบสวนก็บอกว่าหนึ่งไม่ได้หลบหนีไปไหนนี่
ก็ยังมามอบตัวอยู่แล้วก็ยังกล่าวขอโทษต่อคู่กรณีอีก
ก็มีค่าปรับ ห้าพัน บาท
ส่วนในขณะเดียวกันคุณอามเขาก็พร้อมที่จะมอบเงินสด
อีกห้าหมื่นให้กับคนที่เขาไปตีเนี่ย
แล้วก็ยกมือไหว้ก่อนที่สังคมจะแยกย้ายกันไป
เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้นะฮะ
รีเทิร์นระบุว่าหนุ่มที่ก่อเหตุคลิปนี้อายุยี่สิบสามปี
พ่อแม่เป็นข้าราชการตุลาการฮะ

เคยมีประวัติทำร้ายร่างกายผู้อื่นมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง
ทั้งทำร้ายพนักงานรักษาความปลอดภัยคือรอปภนั่นแหละ
ห้างเพราะถูกห้ามไม่ให้นำรถจักรยานยนต์ไปจอดในที่จอดรถยนต์
เหตุการณ์ที่สองเคยทำร้ายเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเรื่องเคลมรถ
แล้วก็ทำร้ายนักศึกษาหญิงกลางโรงอาหารของมหาวิทยาลัย
ด้วยการใช้ด้ามมีดทุบศีรษะ
เนื่องจากนักศึกษาหญิงเนี่ยทำหมวกกันน็อกตกพื้นฮะ
อกจากนี้ยังเคยพกปืนไปที่มหาวิทยาลัยแทบทุกวัน
โดยพบว่าชายคนนี้เคยเข้ารับการรักษาอาการทางสมอง
เนื่องจากน้องอย่างที่บอกไปว่าเคยประสบอุบัติเหตุ
แล้วก็ทุกวันนี้น้องพกบัตรผู้ป่วยทางจิตด้วย
อันนี้ก็ลองคิดกันเองนะฮะก็
อันนี้คือที่ที่ทุกคนบอกแล้ว
แป๊บเดียวอยากดังเดี๋ยวจัดเขาจัดเขาจัดให้จริงแป๊บเดียว
งั้นเรามาชวนไปช้อปปิ้งแล้วกันเครียด
เครียดโฮมโปรครบรอบ ยี่สิบสอง ปีฉลองทั่วไทยช็อปสะดวกไม่มีสะดุด
คุ้มสุดลดทุกสาขาคืนกำไรให้ลูกค้าได้ช็อปคุ้มนะคะ

เพื่อเป็นการขอบคุณคนไทยที่ให้โฮมโปรนั้นได้เป็นส่วนหนึ่งของบ้านคุณมาตลอด ยี่สิบสอง ปีนะคะ
ด้วยการคืนกำไรให้กับลูกค้าได้ช็อปคุ้มแบบจัดเต็มมากขึ้นกว่าทุกวันเลยค่ะ
แทนลูกค้าคนสำคัญมอบสิทธิพิเศษ

และลดบวกรับเพิ่มสูงสุด
จากบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพ

หรือว่าจะช็อปสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์
ครบ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปก็รับส่วนลดทันที ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อีก

ห้ามพลาดที่โฮมโปรทุกสาขานะฮะ
แล้วก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง

พระเอกเทพรำคาญนางเอกคู่บุญ

มาฟังนะคะ กลับมาค่ะ

ไม่รู้ เอาอีกแล้วเห็นไหมเนี่ยอืม

มาเรื่องนี้แถมกำลังโด่งดังงานโชว์ตัวก็เลยเยอะตาม
ออกงานแทบไม่ได้หยุดพักงานนี้ก็เลยต้องบอก
มีการทำตัวให้มันยากแน่นอนดังปุ๊บก็ต้องยากหน่อย
ไม่ยากก็ถือว่าไม่ใช่ซุปตาสิ โอ้ยเจอสารพัดแบบนะ
งจี้เนาะแยกห้องแยกเครื่องกั้นผ้ากั้น
นี่คือในอดีตที่ผ่านมาแต่คนที่เขาบอกมันจะต้องทำตัวให้มันยากหน่อย
จะได้สมกับความเป็นซุปตาจนทำเอาคนดูแล
เอาคนดูแลเนี่ยถึงกับเอือมระอาในความเรื่องมากของพระเอกคนนี้
ในช่วงเวลาไม่กี่สัปดาห์ก็ต้องเปลี่ยนคนดูแล
เพราะอีชอบมีเงื่อนไขข้อแม้

กลืนไม่เข้าคายไม่ออก

ไปงานขอคนจ้างบอกว่า
ขอคนดูแลว่าไม่ถ่ายรูปกับเจ้าของงานบ้างล่ะ

สมองหมาปัญญาควายดีเหมือนกันนะ

พี่มดหนูบอกเลยนะข่าวแบบนี้มันต้องเป็นพี่อ่านจริงๆมันไม่ควรเป็นคนอื่นแล้วจริง ล่า
ดนะจ๊ะเขาบอกอย่างนี้พระเอกกำลังจะดัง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
เอ้าก็ในไทยรัฐเขาก็มีให้อ่านคุณแม่ไม่ต้อง

ไปเขียนเองไม่มีความสามารถขนาดนั้นหรอก
อนสวมวิญญาณจิรนันมโนแจ่มหรือเปล่า

ชนะเลิศสิคุณแม่ อ้าวถ้า ถ้าละครไม่ดังเขาจะดังไหมล่ะคุณแม่คน เหรอ ละครเขาเล่น

บางทีเข้าใจบางทีแบบว่าขอรวมทีเดียวเลยได้ไหมครับ
ต้องรีบไปงานต่ออะไรเนี่ย อะไรนะอะไรนะคือยังไงนะ

คุณแม่ข่าวต่อไปก็ มีเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่เอาอย่าเพิ่ง ยศยศเก็บ
ใครพระเอกพระเอกคนนี้ดังไหม
ก็ต้องดังสิคุณแม่ถ้าไม่ดังเขาจะพูดถึงทำไมคุณแม่

ก็เยอะขอแบ่งขอแยกนั่นแยกนี่

ลูกสาวในวงการนักข่าวเยอะแยะเขาต้องเจอ
ข่าวนี้แองจี้รับผิดชอบ

จีนอะไรเขาอยู่เนี่ยเยอะแยะมาก

เราก็แค่เฟ้นหาอะไรดีๆแม่บุ

ไม่ต้องแท็กหนูนะคะ นี่ส่วนอีก

กระแสแรงอีเวนต์มีทุกวัน
โฆษณาถาโถมเข้ามาเรื่อยไม่ว่าจะเล็กใหญ่

แฟนคลับก็แกะแห่กรี๊ดกันนะฮะ

เจอเรื่องเข้าไปว่าดังแล้วหญิง

เขาบอกว่าพระเอกดังปฏิเสธแล้วก็ทำเป็นไม่ได้ยิน

คอเคสจ้านี่ไง แคร์แคร์เขา คือเรียกแล้วเขาไม่ได้หันเพราะว่าเขาคอ

แฟนที่เข้ามาอ่านก็ปลื้มฮาลั่นไปเลยนะครับ
บอกว่านี่เป็นเหตุผลที่อดสงสารอดเอ็นดูไม่ได้จริง
ไม่ต้องรอดูก่อนเขาอาจจะมีเหมือนพี่โป๊ก็ได้
คุณแม่ไปว่าเขาหยิ่ง นี่นี่นั่น คอเคล็ดน่ะเหรอ

เขาอาจจะไม่ได้ยิงเขารู้จักคุณแม่ทุกคน

หรือคิดว่าคุณแม่มีคนมีคนหมายปองอยู่แล้ว

ฉันไม่ติดแต่กิ๊บสมองไม่ติด

คนนั้นไม่ทักฉันบ้างอะไรไม่ทักฉันบ้างอะไรอย่างเงี้ย หรือเปล่า
เดี๋ยวข่าวต่อไปเนี่ยคุณมโนได้เปล่า

เดี๋ยวมิ้นท์ชะลิดาเนี่ยเขาไปออกมาตอบแล้วบอกว่า
คนไปจ้องเป้าภูผาคุณไปจ้องกับเขาหรือเปล่า
นี่คุณแม่ดูเนี่ยคนดูไหมล่ะ

เดี๋ยวช่วยหันไปดูข้างหลัง ช่างแต่งหน้าข้างหลัง
คุณลุกขึ้นมาดูเลยเหรอคะ เออคนดูไหมล่ะ

กระทืบไลค์สุดฤทธิ์นะอย่างนี้นะ เดี๋ยว
เดี๋ยวเอางี้เอางี้เรา

ทำไมมันพุ่งขนาดนั้นแองจี้
เอางี้เอางี้เดี๋ยวเราไปถามคุณมิ้นท์ชะลิดา

ผ่านวันเกิดไปไม่นานภูผาเขามีอะไรให้ไหม
ถามเรื่องอื่นก่อนเวลานักข่าวจะถามคำถามเนี่ย

พี่ผานี่เขาก็ให้ของค่ะ
ให้เป็นของเล็กน้อยไม่มีมูลค่าอะไรมากมายขนาดนั้น

อยากอยู่เฉยก็ปล่อยตัวแล้วแต่ช่วงเลยค่ะ
ไม่เกี่ยวกับว่าเราฟิตแล้วเขาฟิตตาม

นักข่าวไปถามคุณมิ้นแบบนี้

น่ากล้าถามว่าเต็มไม้เต็มมือไหมวะ

แล้วหัวเราะเออ
ถ้าสมมุติมีวันหนึ่งเธอมีแฟนขึ้นมาเต็มไม้เต็มมือไหม

ได้จับเลยค่ะ เขาก็เป็นศัพท์น่ารัก

แน่นในเวลาแบบมีการโอบมีการกอดอะไรอย่างนี้
แต่อันนี้มันถามสั้นมากเต็มไม้เต็ม

มันเป็นจังหวะแบบคำถามต่อเนื่องหนูเข้าใจ

หล่อนอย่ามาแอปโลกสวยหล่อนมันอุบาท
เอามามามาไม่พอคุณมิ้น

ดูโดนด่าตลอดเลย คุณมิ้นบอกว่าไม่ได้จับ

นักข่าวก็ถามบอกว่ามีบางคนไปโฟกัสผิดจุดในรูปกางเกง

เอ้ยอ้อมไปถึงสุไหโกลกเพิ่งกลับมากรุงเทพน่ะ

มิ้นบอกว่ามันก็เป็นเรื่องปกติ
เห็นพี่ในวงการหลายคนก็โดน
ไม่ทราบเลยว่าเขามีรูปแบบนี้

ไม่รู้ก็อาจจะเป็นพี่โดมไหมอะไรอย่างนี้ก่อนหน้านี้
คุณแม่มดไงพุทธจุ๋ยไง เออใช่พุทธ คุณพุทธไปวิ่ง
ไปขี่จักรยานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ มันก็เป็นของเนาะช่วงช่วงของแถม
บุญถึงผู้รับโดยตรงยิ่งกว่าสร้างโบสถ์สร้างวิหารอีกพวกเนี้ย จริงคุณแม่เดี๋ยว
มาบ่นว่าเสื้อผ้าเก่าใส่ไม่ได้

มีถามไหมทำไมต้องถอดโชว์ขนาดนี้
คุณวิทย์บอกว่าไม่ค่ะไม่ได้ยุ่งเรื่องนี้ค่ะ

ถามว่าคนมีกล้ามเขาอยากจะโชว์แหละเพราะมันปวดจะนานนะ

ใช่ ค่ะ ออกกำลังกายเนอะ

มีคนว่าโชว์ต่างประเทศบ่อยมากเลยนะ
โดนยึดโฉนงโฉนดอะไรเดี๋ยวช่วงหน้า แต่นางมีที่ดินเยอะนะ มีไม่น่าเชื่อว่าจะจะมี
เรื่องแบบนี้ อะสักครู่เดียวค่ะ สนับสนุนโดยเปาซิล
เวอร์นาโนเอ็กซ์เปิดใหม่จัดการสิ่งสกระปรกที่ม
ไม่เห็นต้นเหตุกลิ่นอับ

เพราะว่าลูกทุ่งหมอลำชื่อดังของเมืองอุดรนะคะ

นกน้อยไปยืมโฉนดที่ดินจำนวน สามสิบสาม ไร่

แล้วสี่ปีไม่ได้ทำอะไรเลย

ไม่ตอบไม่ตอบไม่รับโทรศัพท์ ไม่รู้เหมือน แต่ลูกน้องเยอะแน่ๆเขา เขามีลูกไหมแองจี้

ถามยังปลอยไฟมาลัยพรนะคะซึ่งหลายปีก่อนเนี่ยทำงานร่วมกับแม่นกน้อย
โดยปลอยไฟล์พร้อมภรรยาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
สงสารมากเพราะอยากจะให้ท่านได้พักผ่อนแล้วก็ไปเที่ยวอย่างมีความสุข
หากยุบวงอย่างที่เคยแนะนำคงไม่เจ็บตัวแต่แม่นกน้อยไม่ยอม
แล้วตอนหลังมีติดเงินลูกน้องด้วยเพราะว่ามีคนออกจากวงเมื่อสองสามปีก่อน
มาเล่าว่าที่ผ่านมาก็เคยช่วยแม่นกน้อยไม่ได้ทอดทิ้ง
ตนช่วยเรื่องอะไรนะไม่บอกเพราะว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นเนรคุณก็จะไม่แฉอะไรนี่นะฮะ
ถามว่าสงสารไหมผมก็ตอบเลยว่าสงสารแม่นกน้อยจับใจแต่ตัวผมเองก็แย่
งานเพลงไม่ติดตลาดโชคดีตอนนี้ก็มีงานละครก็ตู้ไปได้แบ่งเบาภาระในครอบครัว
แต่ว่าข่าวที่เขียนออกมาเขาบอกว่าเกินไปหน่อยเห็นใจแม่นกน้อยนะฮะ
ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าผู้หญิงคนที่เอาเงินที่ที่เอาเงินที่แม่นกน้อยไปยืมเนี่ย ค่ะ
ไปใช้ลงทุนเหมือนกันเมื่อเกิดปัญหาจะให้แม่นกน้อยใช้คืนคนเดียวทั้งหมด
นางก็เชิดไปเลยปุ๋ยไฟล์บอกว่าลึกแล้วแม่นกน้อยไม่คิดจะโกงใคร
แต่มาพลาดเพราะว่าขึ้นบนหลังเสือแล้วลงไม่ได้
แล้วแม่ก็เคยบอกว่าจะไม่ยุบวงจะขอตายคาวง
ใช่บางที เยอะมาก ถ้าวงใหญ่มาก เยอะสิพี่ เดิน
ว่าแม่นกน้อยจะไม่ท้อต่อปัญหาเพราะเป็นคนเข้มแข็งและเป็นนักสู้
ที่ผ่านมาเปลยว่าจะบวชเหมือนกันแต่ก็ติดภาระของวงนี่แหละ อืม
เอาใจช่วยเนาะเพราะว่าเราเคยดูอะเคยดูโชว์
พี่จอยเนี่ยคุณรู้ไหมว่าเขาเนี่ยประสบปัญหาถึงขนาดว่าไม่มีกินนะ
ไม่ใช่ไม่มีกินบางคนบอกว่านางตกอับหรือเปล่าไปขายของตามตลาดน้องตลาดนัด
แต่นางมีเรื่องมูเตรลูเยอะมากจริงเดี๋ยววันนี้กลับมาเจอกันสี่ทุ่มสิบนาที